ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในท้องที่สพปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกันเละเลยค่ะในร้านคาราโอเกะนะคะ
ล่าสุดตำรวจสภปากเกร็ดสามารถจับกลุ่มคนที่ลงมือก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสองรายด้วยกันคือตำรวจเนี่ยสามารถตามไปจับกลุ่มได้เมื่อวานนี้
ส่วนนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบันทึกวินาทีเกิดเหตุไว้ได้หมดเลยค่ะ
นี่แหละตำรวจเข้าไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนี่แหละที่สุดแล้วก็สามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุได้นะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจจับกลุ่มได้สองคนชื่อว่านายแบงค์นามสมมุติอายุยี่สิบแปดปี
อีกคนชื่อว่านายโฟอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะอันนี้ก็เป็นนามสมมุติเหมือนกันนะ
หลังก่อเหตุพาพวกรุมทำร้ายกลุ่มคู่กรณีหลังมีเรื่องทะเลาวิวาสกัน
ภายในร้านคาราโอเกะย่านปากเกล็ดจังหวัดนนทบุรีจนเป็นเหตุให้
มีคนได้รับบาดเจ็บสองรายเหตุการณ์เนี่ยจริงๆแล้วเกิดขึ้นคือกลางดึกสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
สักประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะคือมีคนไปแจ้งกับตำรวจสพปากเกร็ดบอกว่า
มีเหตุทะเลาวิวาสโดยมีการยิงอาวุธปืนด้วยภายในร้านคาราโอเกะตำรวจก็เลยประสานเจ้าหน้าที่สายตรวจไปตรวจสอบ
ภายในร้านพบข้าวของกระจัดกระจายเลยค่ะเศษขวดแก้วเศษแก้วแตกเกลื่อนพื้นเลยนะคะ
นอกจากนี้ยังพบคราบเลือดตกอยู่หลายจุดด้านหน้าร้านเนี่ยพบรูกระสุนปืน
หลายรูคาดว่าน่าจะเป็นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์แล้วก็ไปพบผู้บาดเจ็บสองราย
ทราบชื่อต่อมาคือคนแรกเนี่ยชื่อว่านายพัดเดชเกรดหนูอายุ สามสิบหก ปี
คนนี้ศีรษะแตกจากการถูกของแข็งตีพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลวิพารามปากเกร็ด
เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนอีกคนค่ะคนที่เจ็บเนี่ย
ชื่อว่านายมาโนธรอดวิจิตรอายุสามสิบห้าปี
คนนี้มีบาดแผลที่นิ้วนางก็มีการทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
คือกล้องวงจรปิดภายในร้านแล้วก็หน้าร้านเนี่ย
สามารถบันทึกภาพกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันซึ่งนายพัดเดชเกตหนูหนึ่งในผู้บาดเจ็บเนี่ย
เดินออกไปหากลุ่มวัยรุ่นก่อนโดนรุมทำร้ายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพื่อนในร้านพยายามออกไปช่วยจนถูกเพื่อนของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ใช้อาวุธปืนยิงขู่ที่หน้าร้านหนึ่งนัดก่อนที่จะพากันแยกย้ายหลบหนีไป
ทีนี้สอบถามนายแบงค์หนึ่งในคนก่อเหตุทราบว่าวันเกิดเหตุ
ตนเองแล้วก็นายโฟมาเที่ยวร้านดังกล่าวระหว่างนั่งดื่มเบียร์ในร้าน
ตนเกิดเดินไปห้องน้ำหลังออกจากห้องน้ำก็ไปหยิบขวดเบียร์มาสองขวด
ทางเจ้าของร้านเนี่ยถามแล้วก็ต่อว่าตนเองว่าทำไมหยิบเบียร์มาแล้วไม่บอก
พนักงานในร้าน ก็เลยมีปากเสียงกัน ครับ
จากนั้นลูกค้าที่นั่งอยู่ในร้านก็คือคนบาดเจ็บนั่นแหละ
ลุกมาที่โต๊ะมาตบหน้าตนเอง เอ้า
ตนเองและนายโฟก็เลยออกจากร้านไปจนกระทั่งไปพบเพื่อนที่ชื่อว่า
นายน้อยนามสมมุติเช่นเดียวกันก็เลยเล่าให้นายน้อยนี่แหละ
ฟังว่ามีเรื่องกันมาสุดท้ายแล้วชวนกันมาค่ะ
กลับมาที่ร้านคือนายน้อยบอกว่าตอนนั้นก็ไม่ทราบนะ
ว่าเพื่อนเนี่ยพกอาวุธปืนมาด้วยพอมาถึงร้านค่ะ
จะเข้าไปหาเรื่องคู่กรณีแต่ถูกขัดขวางไม่ให้เข้าไป
ก็เลยเกิดการตะลุมบอลกันขึ้น นายน้อยเนี่ย
ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดและพากันแยกย้ายหลบหนีไป
สอบสวนทั้งหมดสารภาพนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ทางพนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันยิงปืนโดยใช้ โดยใช้
อาวุธปืนในหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
แล้วก็ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
ให้การปฏิเสธเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วตำรวจจะให้ ประกันตัวไปหรือเปล่านะ